คุณผู้ชมคะเข้าไปรุมทำร้ายพระถึงในวัดค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่กุฏิของเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคุณผู้ชม
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะก็คือพระต่อ
พระต่อนี่ก็คือพระรูปที่ถูก
วัยรุ่นแฝดสองคนเนี่ยพี่น้องนะคะ
เข้ามารุมทำร้ายคือตามรายงานเนี่ย
ร่างของท่านเนี่ยโชคเลือดเลยค่ะที่หน้าเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดเลย
ก็วิ่งหนีจากข้างบนกุฏิมาขอความช่วยเหลือ นะครับ
บอกว่าถูกในโป้กับนายปองฝาแฝด บุกเข้ามาทำร้ายท่านนะคะ
เบ้าตาซ้ายคิ้วซ้ายแตกแล้วช้ำไปทั้งตัวเลย
พอรุมทำร้ายเสร็จก็ปั่นจักรยานหลบหนีไปนะคะไม่ใช่รูปเดียวที่โดนทำร้ายนะคะ
อีกรูปหนึ่งที่โดนทำร้ายก็คือพระอภิรักษ์
ซึ่งจำวัดอยู่ในกุฏินะคะแล้วได้ยินเสียงก็เลยออกมาดูเหตุการณ์เข้ามาห้าม
ก็โดนต่อยปากต้องเย็บถึงเก้าเข็มด้วยกัน
คือแพทย์ให้พระต่อนอนรอดูอาการคืนหนึ่ง
ซึ่งล่าสุดก็ได้รับแจ้งว่าพระต่อได้ลาศิกขาไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนพระอภิรักษ์ที่ถูกทำร้ายที่ปากเนี่ยค่ะ
ก็ ถูกนิมนต์ไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งที่สพโพทองนะคะก็เล่าให้ผู้สื่อข่าว
ฟังบอกว่าท่านได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก็เลยออกมาดู
ก็พบว่าพระต่อเนี่ยนอนจมกองเลือดในโป้กับในปองยืนอยู่ข้างก็เลยเข้าไปห้าม
แต่ท่านเนี่ยก็ถูกไนโป้เนี่ยต่อยจนหน้าหงายท่านบอกตอนที่ต่อยมาเนี่ยรู้สึกเหมือนเหมือนโดนของแข็ง
ก็คาดว่าน่าจะเป็นสนับมือนะคะ
ส่วนสาเหตุที่เข้ามาทำร้ายพระกันเนี่ยก็ในโป้กับในปองเนี่ยมาทวงเงินจากพระต่อ ยี่สิบ บาทค่ะ
บาทมาทวงเงินจะเอาไปซื้อเหล้าให้พ่อ
แล้วทวงกันยังไงก็ไม่รู้มีปากเสียงกัน
พระท่านก็บอกว่ารู้สึกตอนนี้กลัวอันตรายนะคะ
ถ้ายังจับสองคนนี้ไม่ได้กลัวอันตราย
เพราะไม่รู้ว่าเขาจะย้อนกลับมาทำร้ายอีกตอนไหนค่ะ
ยินเสียงโคมคามเสียงพัดลมล้มเสียงต่อสู้กัน
อาตมาก็เปิดออกมาดู เห็นเขาสองคนกำลังลุมกระทืบท่านต่ออยู่
อาตมาเดินไปดูท่านต่อนอนจมกองเลือดอยู่
ตมาก็เลยห้ามปามเขา เขาก็เลยหันกลับมาต่อยอัตมา
คนพี่ชาย ให้ ดิหลกตัวคนน้องเขาก็หันมาว่า
คนพี่เขาว่าท่านรักไม่เกี่ยวจะไปทำท่านทำไม
เขาไปมาหาสู้กันอยู่ประจำสองคน
คือเขาจะมานั่งทานอะไรที่กุฏิท่านต่ออยู่บ่อยครั้ง
มาทวงขอเงินที่พระต่อ ยี่สิบบาท
บอกจะเอาเงินไปซื้อเหล้าให้พ่อ
ค่ะสองคนนี้นะคะก็เขาบอกว่า
นายโป้กับนายปองก็ไปมาหาสู่กับพระต่ออยู่เป็นประจำด้วย
แต่ว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ก็อยากจะให้ตำรวจสภโพทองจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
คือต่อยทั้งพระแล้วก็เอาเงินไปหาเงินซื้อเหล้าอีกต่างหาก